ดูเรื่องวุ่นของเนรน้อยสองรูปนี้กันหน่อยดีกว่า
เรื่องของเรื่องก็คือแอบไปเล่นสนจนได้เรื่อง

แล้วก็ลื่นแล้วก็หน้าตรงปาก
ทำท่าอะไร โอ้ยน่าสงสารอีกลูก

นิมนต์ไปส่งน้ำก่อนเลยครับ

น่าตีไหมไม่น่าตีหรอกครับทำไมมันเจ็บ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกว่าล้มจุ่มโคนลงไปโอ้จุ่มพร้อมกันเลยเนอะ

ล้มลงไปพลึดลงไปเลย
ไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้นะเนรนะ
แต่เนรบอกว่าลื่นลื่นก็คือลื่นแหละนะคะ
แต่เขาบอกว่าเนรไปลื่นโครนกันสามรูป

โอ้จมปักเพราะรักโครน
ไม่รู้เหมือนกันคุณแต่ว่าอารีบไปล้างตัวก่อนแล้วกันเนาะเนรนะ
แหมนี่บวชเนรเฉยนะนะคะ
ศรีกาน่าจะเป็นคุณแม่หรืออะไรก็ไม่กล้าที่จะตีหรอกนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้บวชแล้วก็ไม่เรียวนี่

อย่างกับเคลือบช็อกโกแลตมาอย่างนั้น